เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานี
สามีกับภรรยาเข้ามารถคนละคันนะ
สามีก็มาดักซุ่มรออยู่นานแล้วแหละ
จนเจอภรรยาขับรถเข้าไปที่หอพัก
พยายามจะเคาะกระจกเรียกให้มาคุยกัน

สามีเลยตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิง
แต่ว่ายิงไปที่ล้อรถนะคะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นก็มีการทะเลาะตบตีกัน
แล้วก็ลากฝ่ายหญิงขึ้นรถขับหนีออกไป
จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมของผู้หญิงเลยนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีคนเห็นเหตุการณ์ด้วยนะ
เห็นเหตุการณ์ขณะที่ผู้ชายจะไปฉุดกระชาก
แล้วก็เคาะกระจกผู้หญิงที่อยู่ในรถ
แต่ผู้หญิงไม่ยอมเปิดแล้วผู้ชายก็ยิงล้อ
แต่ว่าคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าไม่ไหวแล้วกลัว

ก็เลยขับรถออกไปจากที่เกิดเหตุนี้

เป็นซีวิกสีขาวแล้วก็ที่เห็นยางแตกอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ
ที่ซอยตลาดนัดคุณยายร้อยปี
ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะคะ
โดยที่เกิดเหตุเนี่ยพบรถฮอนด้าซีวิกสีขาว

ถูกยิงที่ยางรถด้านขวาแตกจนเสียหาย
แล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาด

ส่วนเจ้าของรถรู้แค่ว่าซีวิกสีขาวนี้มีเจ้าของเป็นผู้หญิง
แต่ว่าตอนที่ตำรวจไปถึงไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุแล้ว
ส่วนผู้ที่ก่อเหตุก็ไม่อยู่เหมือนกันนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยไปสอบถามจากคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
จำไม่รู้จำแผ่นป้ายหมายเลขทะเบียนไม่ได้
ลงมาจากรถแล้วก็ชักปืนออกมาจากเอว
แล้วเดินไปเคาะกระจกรถของผู้หญิง
จากนั้นยิงยางรถไปหนึ่งนัด
เดี๋ยวให้ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
ทีเนี้ยมิซูบิชิมิราจอะค่ะเขาก็ขับมาตีคู่แล้วเขาก็ลงมาคุยกันใช่ไหมคะ รถเก๋งนี่ใครขับครับ
ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงขับ ผู้หญิงขับ แล้วมิลาดเนี่ยครับ
เป็นผู้ชาย อืมตัวท้วมๆน่าจะประมาณยี่สิบปลายๆ ผู้ชายอายุประมาณเท่าไหร่ครับ อ่าครับแล้วไงต่อ
ค่ะเขาก็ จอดคุยกัน จอดจอดมาเพื่อที่จะเปิดประตูให้ผู้หญิง ครับ ลงมาคุยด้วยหรือเปล่า ครับ และทีนี้ผู้หญิงก็ขับรถมามาตรงนี้เลยค่ะ แล้วผู้ชาย

มาจอดจอดท้ายเพื่อที่จะไม่ให้ผู้หญิงขับหนี เสร็จแล้วเขาก็ถือปืนจับปืนที่เอวอะมายิงล้อเลย นัดเดียวค่ะ ยิงกี่นัดครับ นัดเดียว

แล้วจากนั้นหนูก็เลยถอยรถหนีไปเลยอืม

จากนี้มีคนให้ข้อมูลกับตำรวจด้วย
บอกว่าได้ยินเสียงฝ่ายชายดุด่าฝ่ายหญิง

บอกกูมาเฝ้ามึงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วทำไมไม่กลับบ้าน

นอกจากนี้เนี่ยนะคะจากการไปสอบถามคนดูแลหอพักก็บอกเหมือนกัน
เห็นผู้หญิงวิ่งมาจะขึ้นไปบนหอพัก
แต่ฝ่ายชายก็วิ่งตามนำตัวขึ้นรถไป

เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นรอยเลือดหยด
คือเลือดเนี่ยกระเด็นติดโต๊ะนั่งหน้าหอพักเลยนะคะ

ตอนนี้ค่ะตำรวจก็กำลังติดตามตัวทั้งคู่มาสอบปากคำ
เพราะว่ามีการวิทยุให้สกัดจับแล้วแต่ก็ยังไร้วี่แวว
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าชะตากรรมของผู้หญิงจะเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งตำรวจบอกว่าจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ไปค้นหาดูว่าใครเป็นผู้ครอบครอง
เพื่อที่จะตามตัวทั้งคู่มาสอบปากคำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมของผู้หญิงเหมือนกันนะครับ